มาดูความคืบหน้ากรณีคลิปเฉานะคะ
เป็นภาพที่ปรากฏหญิงเปลือยกายค่ะ

รวมถึงไปแจ้งความที่ตำรวจปอทด้วยนะคะ
เพื่อที่จะให้เอาผิดกับคน
เผยแพร่คลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะจากกรณีที่เป็นภาพปรากฏหญิง
ในสภาพที่เปลือยกายแล้วก็ถูกคนที่ถ่ายคลิปวีดีโอเนี่ย

แล้วก็มีการโพสต์และแชร์ต่อ
กันจำนวนมากในสังคมออนไลน์
วันนี้ได้เดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบานห้วยขวาง
และกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.
เพื่อให้ดำเนินคดีกับผู้ที่เผยแพร่คลิปวิดีโอดังกล่าว
ซึ่งถือว่าเข้าข่ายความผิดฐานนำเข้าข้อมูลลามกอนาจารย์

ล่าสุดค่ะพันตำรวจเอกโอลานสุขเกษมผู้กำกับการสามปอทบอกว่า
ปอทได้รับประสานเรื่องดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยก็จะให้ความช่วยเหลือในเรื่องของเทคนิคต่างนะคะ
ในการตรวจสอบข้อมูลทางโซเชียลมีเดีย
เพื่อที่จะหาตัวผู้ที่เผยแพร่คลิปวิดีโอดังกล่าว
ซึ่งปอทก็จะตรวจสอบหาหลักฐานที่เกี่ยวข้อง
กับการกระทำความผิดบนอินเตอร์เน็ต

ส่งข้อมูลให้กับตำรวจสนห้วยขวางพิจารณาว่า
ข่ายความผิดใดบ้างแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
คอนโดมิเนียมชื่อดังย่านพระรามเก้า
โดยผู้เสียหายยืนยันว่าไม่ได้ถูกคู่กรณีใช้ปืนข่มขู่
แต่ว่าตกใจกลัวเพราะว่าหญิงสาวเจ้าของห้องเนี่ยนะคะ
เสียงดังโวยวายซึ่งหลังจากมีการเผยแพร่คลิปดังกล่าวแล้ว
ทำให้ตัวเธอนั้นได้รับความเสียหาย
จึงต้องการดำเนินคดีกับผู้ที่เผยแพร่คลิปวิดีโอในครั้งนี้ค่ะ